เช้าวันนี้ใครที่ตื่นเช้ากำลังจะเปิดแก๊ส
อุ่นอาหารทำกับข้าวก่อนออกจากบ้าน
ต้องระวังมีข่าวนี้เตือนภัยคุณผู้ชม
ที่จังหวัดปฐุมธานีค่ะมีหญิงสูงวัยคนหนึ่งนะคะ
แก๊สจะอุ่นอาหารอุ่นไปแล้วรอบแรกไม่เป็นอะไร
อุ่นรอบสองปรากฏว่าแก๊สในห้องครัวระเบิด
จนทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนค่ะ
ตำรวจสพคูคศเข้าตรวจสอบเหตุแก๊สระเบิด
มีผู้ได้รับบาดเจ็บเหตุการณ์เกิดขึ้นภายในหมู่บ้าน
วิสเตอร์วิลลำลูกกาคลองสามจังหวัดปทุมธานี
บริเวณหน้าบ้านก็พบว่ากระจกบ้านแตกเกลือนเลยนะคะ
ส่วนภายในห้องครัวโอ้โหสภาพอย่างที่เห็น
หลังบ้านฝ้าหลังคาเครื่องครัวซิงค์
ได้รับความเสียหายโอ้โหหนักเหมือนกันนะคะ
นอกจากนี้เนี่ยพบผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
อายุระหว่าง หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบสอง ปี
ถูกไฟคลอกตามร่างกายอยู่ภายในห้องครัวและห้องโถง
ทั้งหมดก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะ
ร้อยตำรวจเอกชาญชนพรมชนะสารวัตรสอบสวนสภ.คูคตบอกว่า
จากการสอบสวนผู้ได้รับบาดเจ็บที่พอให้กันได้
ก็ให้ข้อมูลกับตำรวจแบบนี้ค่ะบอกว่า
ขณะเกิดเหตุนางวิมลจันกลิ่นอายุเจ็ดสิบสองปี
อุ่นอาหารอุ่นรอบแรกเนี่ยไม่มีอะไรเกิดขึ้น

ขณะที่กำลังเปิดแก๊สแล้วก็จุดเตาแก๊ส
มีเสียงระเบิดดังขึ้นแล้วก็ระเบิดดังสนั่นเลยค่ะ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บอย่างที่บอกไปว่าบาดเจ็บกันไปสามคน
เมืองต้นก็สันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการที่ลืมปิดหัวแก๊ส
แก๊สไหลอยู่เต็มพื้น
พอมีประกายไฟก็เลยเกิดระเบิดขึ้น
ซึ่งก็ได้มีการประสานเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเขตหนึ่ง
ร่วมตรวจสอบที่เกิดเหตุเพื่อหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไปค่ะ